ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ทางกรกตนั่นก็คือรองเลขาธิการกรกตนายแสวงบุญมี
ออกมาตั้งโต๊ะแถลงรองเลขาท่านนี้นั่งเดี่ยวเลยนะ
ตั้งโต๊ะแถลงเรื่องของการจัดการเลือกตั้งใหม่
และเรื่องของการนับคะแนนใหม่
ตอนที่รองเลขาธิการกรกตแถลงออกมา
แล้วก็พูดว่าเราจะให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่

จัดการเลือกตั้งใหม่คือขนาดไหน
ทั้งหมดหรือว่าเฉพาะบางหน่วยบางเขต
แล้วก็ท่านก็พูดต่อออกมาว่าเฉพาะบางพื้นที่นะครับ
ภายหลังที่เมื่อวานนี้ได้มีการหาบรือ
แล้วก็เช้านี้ก็มีการหาบรือของกรกตนะครับ
เรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ทางคณะกรรมการกรกตได้มีมติพิจารณา
ผลการนับคะแนนสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
และกรณีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ออกเสียงลงคะแนนนะครับ
โดยการแถลงของกรกตครั้งนี้นะครับ
ก็มีการพูดถึงเรื่องของการให้นับคะแนนใหม่

โดยเป็นสองหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นเท่านั้น

มีแค่ของขอนแก่นเท่านั้นนะครับที่ต้องมีการนับคะแนนใหม่

ไม่ตรงจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและจำนวนบัตรเลือกตั้ง
ที่ใช้ในการออกเสียงลงคะแนน
ซึ่งรองเลขาธิการกรกตคุณแสวงบุญมีก็บอกว่าก็เรียกว่าบัตรเขย่ง
แต่ก่อนที่รองจะพูดรองบอกก็ไม่อยากจะใช้คำนี้เลยนะ
บัตรเขย่งเนี่ยนะฮะแต่ก็มันต้องใช้นะครับ
โดยหน่วยเลือกตั้งที่ต้องมีการนับคะแนนใหม่ก็คือหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่ง
หมู่ที่หนึ่งตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำพอง
แล้วก็หน่วยเลือกตั้งที่ห้าหมู่ที่ห้า
ตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
สั่งให้ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรแบบ
แบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ก็คือการเลือกตั้งใหม่นี่แหละครับ
จำนวนอีก หก พื้นที่ หก หน่วยเลือกตั้งใน ห้า จังหวัดนะครับ
ผลการนับคะแนนซึ่งมีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้ง มีที่ไหนกันบ้าง
จังหวัดลำปางมีสองเขตสองพื้นที่
ก็คือเขตเลือกตั้งที่สองนะครับ
จำนวน สอง หน่วยเลือกตั้งได้แก่หน่วยเลือกตั้งที่ หก
และหน่วยเลือกตั้งที่สามอันนี้คือที่ลำปางนะครับ
ส่วนที่จังหวัดยะโสธรจังหวัดยะโสธร
ก็ให้มีการเลือกตั้งใหม่ที่เขตเลือกตั้งที่สอง
คือหน่วยเลือกตั้งที่หกนะครับ
อันนี้ที่ยะโสธรที่ตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชัยชนะนะครับ
ส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เลือกตั้งใหม่กันที่เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง
หน่วยเลือกตั้งที่สิบสองนะครับ
ที่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลเข็กก้อยที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ส่วนที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ

หน่วยเลือกตั้งที่หกหมู่ที่หกตำบลมะตูมอำเภอพรมพิราม
แล้วก็อีกหนึ่งที่ที่ต้องมีการเลือกตั้งใหม่
ก็คือเขตเลือกตั้งที่ สิบสาม หน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบสอง
แขวงหัวหมากเขตบางกะปิในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
และรองเลขาธิการกรกตยังบอกว่าที่ประชุมยังมีมติ
ให้สั่งยุติเรื่องในสี่หน่วยเลือกตั้ง
ที่จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้ง
ที่ใช้นับคะแนนนั่นก็คือที่จังหวัดเชียงราย
เลือกตั้งที่สี่หน่วยเลือกตั้งที่หนึ่ง
ที่จังหวัดประจวบคลีขันเขตเลือกตั้งที่สองหน่วยเลือกตั้งที่เจ็ด
ที่จังหวัดสะแก้วนะครับเขตเลือกตั้งที่สองหน่วยเลือกตั้งที่หก
กรณีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้นับคะแนน
แล้วก็ที่จังหวัดพิศนุโลกเขตเลือกตั้งที่สามหน่วยเลือกตั้งที่
นะครับอันนี้ก็ถือว่ากรกตมีมติสั่งยุติเรื่องการตรวจสอบในสี่หน่วยแล้ว
ก็คือไม่พบนะครับมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วจะมีการเลือกตั้งใหม่กันอย่างไร
เมื่อไหร่รองเลขาธิการกรกตนายแสวงบุญมีบอกแบบนี้ว่า
เรายังพอมีเวลาอยู่นะครับเรายังพอมีเวลา
ดังนั้นน่าจะมีการเลือกตั้งใหม่ในหกพื้นที่ของห้าจังหวัดนี้หลังสงกราน
เพราะมันยังทันในช่วงเวลา เก้า พฤษภาคมในการที่จะประกาศผลการเลือกตั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ
แต่คือตอนนี้ยังไม่ได้ระบุวันเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติม
รอการแจ้งจากกกต คือรองเลขาธิการกกตก็ยอมรับนะครับว่าการจัดการเลือกตั้งใหม่
จะมีผลต่อคะแนนเสียงที่แต่ละพักจะได้รับไปและขณะนี้กกตก็ยังไม่ได้คำนวณ
หาจำนวนสอสอแบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์แต่อย่างใดเลยนะครับ